ช่วงนี้คุณสองคนคิดเหมือนดิฉันไหม อากาศมันร้อนเนาะร้อนแล้วก็ต้องอยากเล่นน้ำ ยังไง
ว่าแต่เราสามคนเลยเด็กช่วงนี้ก็อยากเล่นน้ำกันเยอะเลยแหละ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็เลยจะรวบรวมเอาเหล่าลูกคนดังนะคะ
ที่เขาอยากจะเล่นน้ำในช่วงนี้มาฝากกันเริ่มกันที่บ้านแรกเลย
น้องพีน้องพีลูกของพ่อบินกับแม่ออยโอ้โหขวัญใจพี่ป้าน้าอาสุดนะ
คู่นี้นะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เขายกบ้านกันไปออกทริปทะเลกันค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหงานนี้ถูกอกถูกใจน้องแฝดสุดสุดดูจากเสื้อผ้าคอสตูมเอาเถอะค่ะ
น้องพีน้องทีเข้ามาในชุดว่ายน้ำที่เหมือนกันเป๊ะสีสันเนี่ยเข้ากับทะเลเชียวแหละ
แล้วเมื่อชุดพร้อมแบบนี้สองหนุ่มน้อยก็เลยลงเรือลุยทะเลกันไปเลยค่ะ
ดูนะไม่มีท่าทีกลัวอะไรเลยคุณผู้ชมยื่นมือไปสัมผัสกับน้ำทะเลเย็นๆเป็นเราเราก็กลัวนะแต่เขาไม่
กลัวนะเอามือ ไปสัมผัสกับ น้ำทะเลแบบ นี้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเขาอยู่ในการดูแลของ คุณแม่แบบ ใกล้ชิด เลย ใช่ค่ะแต่ว่าหน้าตานี่แหมฟินน่า ดูเลย นะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะลมเย็นอะ น้องน่ารักมากคุณแม่ นี่ไง เออ พี่คุณแม่ ออยเออ happy มาก เออ
พอถึงทะเลสองหนุ่มก็ลงเล่นน้ำกันแบบ
สนุกสุดและต่อด้วยลงสระว่ายน้ำอีกโอ้โหเรียกว่าทริปนี้เนี่ยคลายร้อนไปได้มาก

โอ้ รัวๆ โอ้จะอยู่ในทะเลเหรอลูก

คือแบบว่าลุยมากน้ำทะเลมาเลยจ้ะ
ต่อกันละกันค่ะอีกหนึ่งหนุ่มละกัน

ลูกชายของคุณแม่น้ำชาชีระนัทนะคะ
เต้าตัวจิ๋วคนนี้บอกเลยว่านะ
ได้สัมผัสน้ำมาตั้งแต่ตัวแบบเล็กเลยนะคะ

ดูเต้าตัวน้อยซะก่อนคุณผู้ชมค่ะโอ้โหลักษณะดูท่าจะชอบมากเลยนะ
หัวเราะเอิ๊กอาร์กแบบร่าเริงสุดเลยค่ะ
คราวนี้คุณแม่ก็พร้อมพาลูกชายลุยรัวเลย
ลูกชอบน้ำใช่ไหมจัดไปเลยจ้า
จะว่าไปคุณแม่ก็แอบแย่งซีนลูกชายด้วยความเซ็กซี่เหมือนกันนะคะ

คุณแม่ลูกหนึ่งบอกเลยว่าปังมากค่ะ
คนนี้เลยค่ะเด็กหญิงมาริน
ลูกของน้องมิวนิษฐาคุณผู้ชมบอกเลยนะคะโอ้โหน่ารักจริง

แค่เอาเท้าแตะแตะเท้าเนี่ยค่ะโอ้โห
มันก็มีความสุขแล้วจริงนะคะ

คนเป็นแม่เนาะเห็นลูกแบบว่ามีความสุขแบบนี้
ก็แบบมีความสุขแล้วนะคะเออนะคะดู